บอกว่ามาเจอกันที่ร้านได้เลยมาเจอกันที่อู่ได้เลย
ดูบางช่วงบางตอนฮะ ทั้งทั้งที่รู้ว่าเป็น
หนี้เป็นหนี้นะยังไปซื้อของแบรนด์เนมนะนะครับ แต่ไม่ยังไม่ยอมจ่ายผมนะครับรถคุณนะไปแต่งได้นะแต่งได้แต่นี่ไม่ยอมจ่ายนะ ระวังเจอผมถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่มีประจานนะครับ คนยังรู้จักผมน้อยกัน
ไปนะครับ นี่ถ้ามึงหาเรื่องนะมึงเอาแบบนี้กับกูเลย ไอ้ช่างเพน นะครับนะ ถ้ามึงไม่อยากดูนะ
กูจะบอกมึงไม่อยากดูมึงเข้าไปนอนนะครับผมมึงเข้าไปนอนมึงไม่ต้องมาเฟซกูนะครับนี่เฟซของกูนะครับผมนะ แป๊บนึงผมไปเอาน้ำก่อน
ก่อนที่จะโชว์ปืนเนี่ยเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับก็คือประมาณถ่ายทอดสดทวงหนี้กันนะฮะ
ถึงเวลาไม่จ่ายหลบหน้าเดือดร้อนก็มาหา
เวลามีเงินเอาไปซื้อของแบรนด์เนมเอาไปแต่งรถ
แต่ขณะที่ไลฟ์เนี่ยมีชาวเน็ตชื่อช่างเพล
ช่างเพนเขียนข้อความมาแซวจนเจ้าของอู่รายนี้ไม่พอใจ
มีการด่าทอกันและหยิบปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ขึ้นมาโชว์แล้วท้าทายบอกมาหาได้นะที่อู่เนี่ย
ใกล้ศูนย์โตโยต้าอำเภอเมืองเลยเนี่ย
หากอยากมีเรื่องหรืออยากยิงกันนะครับ
เรื่องนี้ตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทชี้แจงเอาไว้นะครับ
บอกว่าการโชว์ปืนหรือพูดจาข่มขู่แบบนี้
มีความผิดสองส่วนครับเอากฎหมายอาวุธปืนก่อน

โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อความมั่นคง
หรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน

หกสิบสอง หนึ่ง ทวงได้หนึ่งครั้งต่อวัน

เสาร์อาทิตย์ทวงได้แปดโมงถึงหกโมงเย็น
นอกจากนี้การทวงหนี้อาจถูกปรับได้นะครับ

ประจานอันนี้ถือว่าประจานไหม อ่าอันนี้ถือว่าประจานไหม ประจานค่ะ
พูดจาดูหมินไหม คมคู่ไหม ใช้ความรุนแรงไหม อันนี้เต็ม
แทบจะครบนะฮะแม้จะเป็นหนี้จริงอาจจะโดนอันนี้ได้ด้วย
คนที่เป็นลูกหนี้อาจจะฟ้องหมินประมาทได้นะครับเพราะอะไร
เพราะว่าหลักการของการหมินประมาทก็คือ ทำให้บุคคลที่สามรับรู้อับอายและเสียชื่อเสียง
อันนี้เขาอาจจะฟ้องหมิ่นประมาทเจ้าหนี้ได้นะครับอันนี้ผมให้เป็นข้อมูลฮะ นะครับนะ